เพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนะฮะกรณีที่มีคนร้ายเนี่ยไปฆ่าสองสามีภรรยาชาวไทย แล้วก็มีลูกอยู่ในท้องที่ไต้หวันเนี่ยนะคะ ครับ
คือล่าสุดค่ะตำรวจกองปราบแถลงข่าวนะบอกว่ารวบได้แล้วยกแก๊งทั้งสามคน
รายล่าสุดเป็นรายที่สามจับกุมได้เมื่อวานนี้เก้าโมงครึ่งค่ะคุณผู้ชม
เป็นผลงานของตำรวจกองบังคับการปราบปรามนะคะนำกำลังเข้าไปจับกลุ่มผู้ต้องหารายที่สาม
ชื่อว่านายสามารถแซ่หลีอายุ สามสิบสาม ปีนะคะจับกุมได้ที่บริเวณหมู่บ้านแห่ง
ในพื้นที่ตำบลปอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายค่ะอ่าหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่เนี่ย
ควบคุมตัวนายสามารถมาสอบปากคำที่กองบังคับการปราบรามนะคะ
ผู้ต้องหายอมรับสารภาพบอกว่าได้ร่วมกับนายสันติสุภอภิรดีภัยลิน
และนายธนวัฒน์พุ่มเข็มทองเป็นสองผู้ต้องหาที่สามารถถูกจับกลุ่มได้ก่อนหน้านี้
ร่วมกับทั้งสองคนนี่แหละค่ะร่วมกันฆ่าสามีภรรยาชาวไทยที่ไต้หวัน
วิธีการคือใช้ท่อนเหล็กตีจนกระทั่งสองสามีภรรยาเขาเสียชีวิต
ก่อนที่จะหลบหนีกลับมาในประเทศไทยกบดานอยู่ที่จังหวัดเชียงรายค่ะ
ทีนี้เรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการ
ตำรวจสอบสวนกลางท่านบอกว่าจากการสอบสวนนายสามารถ ให้การสอดคล้องกับผู้ต้องหารายอื่น
โดยนายสามารถให้การเพิ่มเติมอีกนะคะบอกว่าร่วมกับนายธนวัฒน์ทำร้ายผู้เสียชีวิต
ส่วนนายสันติเนี่ยเป็นคนล็อกตัวค่ะแล้วที่สำคัญโอ้โหใจร้ายมาก
ไม่เคยรู้จักกับผู้เสียชีวิตมาก่อนเพียงแต่แค่สนิทสนมกับนายสันติเท่านั้น
แต่ไปช่วยนายสันติอะค่ะส่วนเรื่องความขัดแย้งเขาเองนายสามารถบอกว่า
คือไม่ทราบเหมือนกันนะคะว่าสาเหตุเกิดจากอะไร
เบื้องต้นทางประเทศไทยบอกว่าจะดำเนินคดีกับผู้ต้องหาทั้งสามราย
ในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
ส่วนคดีอำพรางศพตอนนี้ยังไม่สามารถดำเนินคดีได้
เนื่องจากว่ามาตราแปดไม่ได้ให้อำนาจตำรวจไทยไว้ค่ะ
ทางธนวัฒน์ด้วยตีด้วยนะครับ แล้วก็นายสันติทำหน้าที่ จับ
ล็อก นะครับในส่วนของสองคนคือธนวัฒน์กับสามารถนะครับ ไม่ได้
คุ้นเคยกันนะครับศศิเนี่ยก็เอา เอาเอาเงินมามาล่อนะครับว่าจ้างให้กระทำการนะครับ
สันติเอาเงินมาล่อว่าจ้างให้ทำการนะคะ

คุณผู้ชมสุดท้ายแล้วก็สามารถรวบได้

ก็เลยมีการว่าจ้างนายธนวัฒน์แล้วก็นายสามารถด้วยเงินห้าแสนบาท
ให้ลงมือฆ่าทั้งสองคนนะคะ โหดเยี่ยมมาก ใช่ค่ะ โอ้โห สนิทมาตั้งแต่เด็กแท้ๆเนาะ